ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้คุณผู้ชมเขาบอกว่ามีดีที่ซุปจ้า
นี่ราดลงไปเลยค่ะน้ำซุปของร้านนี้

เลยจริงค่ะร้านนี้ชื่อว่าร้านเตี๋ยวกะตุ๋น

เมนูเด็ดของเขาก็คือก๋วยเตี๋ยวค่ะเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อของร้านนะคะ
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองแสงอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ใครแวะเชียงใหม่เนี่ยอย่าลืมไปร้านนี้เพราะว่าที่เด็ดของเขานอกจากก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นเนื้อฉ่ำๆนุ่มๆแถมเอ็นแบบกรุบกรุบกรอบกรอบมีลูกชิ้นสดๆเด้งๆแถมยังมีผ้าขี้ริ้วนี่เป็นแบบใส่มาจัดเต็มให้เราอร่อยอิ่มอร่อยกันแล้ว เครื่องแน่น

ที่ว่าที่เด็ดก็คือน้ำซุปนั่นเองเพราะน้ำซุปที่นี่เข้มข้นมากมากนะคะ
ร้อนเหรอร้อนก็ใช่ด้วยแต่ว่าเด็ดกว่านั้นเนี่ยเพราะอะไร
เอาไปฟังเสียงเจ้าของเขาคุยเลยจ้า
เพราะว่าเครื่องเครื่องตุ๋นยาจีนที่ใส่ลงไปเนี่ยมีรสชาติที่กลมกล่อมมาก
เครื่องตุ๋นยาจีนนี่โดยปกติจะมีแต่เครื่องยาจีนใช่ไหม
แต่เราเนี่ยได้เอาเครื่องเทศของไทยผสมลงไปเช่นมะแขวน
มะแขวนซึ่งเป็น เครื่องเทศทางเหนือของเรา
มันเป็นเครื่อง เทศ แบบ ลูกครึ่ง ต้มยำ จีน ที่ใส่ลงไปเนี่ย
แบบทางเหนือผสมกับเครื่องตุ๋นยาจีนผสมผสานกันอย่างลงตัว
เพราะฉะนั้นก็ทำให้น้ำซุปเนี่ยหอมละมุนได้คุณประโยชน์สรรพคุณทางสมุนไพรด้วย
ใครอยากจะไปทานนะจ๊ะบอกพี่กัดกันหน่อยแล้วกันว่าร้านเตี๋ยวกระตุ๋นนี้ตั้งอยู่ติดถนนที่เลยการไฟฟ้าสารพี
ไปสามร้อยเมตรอยู่ฝั่งเดียวกันเลยค่ะ
หรือว่าจากแยกสารพีมาประมาณสักสามกิโลเมตร
ปากทางเข้าบ้านกู่แดงนะก็ไปได้รถเนี่ยสามารถจอดได้เลย
ร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มเลยค่ะ

เห็นแล้วก็หิวแต่เช้าเลยนะคุณชิสานะ
เอามายั่วกันเมนูแบบเส้นเมนูซุปแบบนี้
เผื่อว่าใครอยากจะทานให้มันรู้สึกว่าอุ่นขึ้นมา
เพราะช่วงนี้ฝนตกด้วย ครับ ใช่อยากจะ